ค่ะไปดูที่โรงพยาบาลปัตตานีคุณผู้ชมค่ะได้มีโพสต์นี้ขึ้นมาแล้วคนก็เข้าไปให้ความสนใจกันมากเลยทีเดียวนะคะ
เราพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยค่ะเพราะว่ามีพยาบาลท่านหนึ่งค่ะแชร์ประสบการณ์ที่ตัวเองเจอ
บอกว่าผู้ป่วยโควิดอยากได้ออกซิเจนช่วยหายใจถึงขั้นพูดว่ามีพอจะให้ผมหรือเปล่า
แล้วก็เดินมาที่เตียงเพื่อที่จะขอออกซิเจนนะคะบอกว่าขอใส่แป๊บเดียวเดี๋ยวดีขึ้นจะกลับไปนอนเตียงแบบเดิม
โอ้โหคือพยาบาลเนี่ยนะคะเล่าบอกว่าฟังแล้วเจ็บปวดนะคะเตียงสำหรับคนไข้ที่ต้องใช้ออกซิเจนมีไม่พอให้นอนแล้วจริงๆเหรอ
เธอโพสต์บอกว่ามันต้องไม่ใช่แบบนี้นะคะพอโพสต์นี้เนี่ยถูกขึ้นมาในโลกออนไลน์ก็ทำให้คนมาแสดงความคิดเห็นเยอะเลยทีเดียวนะคะ
มีทั้งชื่นชมผู้ป่วยที่บอกว่าแหมตัวเองก็ไม่ค่อยจะไหวแล้วก็ยังจะเหมือนกับขอนิดเดียวแล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปนอนต่อนะคะ
พร้อมทั้งให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ที่กำลังทำงานอย่างหนักด้วย
ทีมข่าวของเราตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะว่าเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะคะ
ท่านให้ข้อมูลค่ะบอกว่าอาจจะดูเกินจริงไปสักนิดหนึ่งนะคะท่านชี้แจงแบบนี้
เพราะว่าโรงพยาบาลเองเนี่ยยังไม่ได้ขาดแคลนถึงขั้นนั้นนะคะโรงพยาบาลกำลังขยายเตียง
เพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยโควิดเพิ่ม
เพราะฉะนั้นบางจุดก็ไม่สมบูรณ์
ท่านยกตัวอย่างเหมือนกับว่าเหมือนเตียงนอนของเรา
บางเตียงก็มีปลั๊กไฟบางเตียงก็ไม่มีปลั๊กไฟ
คือท่านก็จัดลำดับความสำคัญของผู้ป่วยเอาไว้แล้ว
คือผู้ป่วยในโรงพยาบาลจะเป็นสีเหลือง
ก็จะแบ่งได้อีกหลายระดับนะคะผู้ป่วยที่หนัก
เราก็จะให้เตียงที่มีถังออกซิเจน
เพื่อที่จะเพิ่มการรักษาตามอาการได้
นี่เป็นคำอธิบายของผู้อำนวยการโรงพยาบาลปัตตานีค่ะ เรียกว่าเป็นอันดับสองของประเทศนับรอง เราเราขยายเตียงเพื่อรับคนไข้สีสีแดงนะคือเพราะว่าตอนนี้คนไข้สีแดงมันเพิ่มขึ้นอย่างมากซึ่งเราต้องขยายบริการเพราะฉะนั้น ยังให้สีแดงมันต้องการเครื่องช่วยหายใจ ไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึงกับไม่มี
ต้องการให้มันเตรียมพร้อมเพื่อรองรับ คือตอนเนี้ยมันพอใช้พอใช้เหมือนเรามีข้าวมีข้าวมีกินเนี่ยนะกินมีใช้ปกติเพียงแต่ว่าตอนนี้เรากำลังเพิ่มศักยภาพให้มันรองรับสิ่ง
เกิดขึ้นในในอนาคตนะครับ เพราะว่าตอนนี้อย่างก็ก็เกิดคนไข้มันเยอะขึ้นมาก โดยที่เราไม่สามารถคาดว่ามันจะเกิดขึ้นมากขนาดไหนนะครับ ตอนนี้เราก็เลยต้องการเพิ่มศักยภาพ ก็เป็นคำอธิบายจาก ท่านผอ.ฮะ นะคะ